แต่สิ่งที่คุณรอโดยเฉพาะพนักงานบริษัท

โบนัสค่ะหลายคนรอเหลือเกิน
เงินติดกระเป๋าให้ไปอีกคนละสองหมื่นห้า

เรารู้ข้อตกลงอยู่ที่ หกจุดสามห้า บวก สองหมื่นห้า

ครับ

โอ้โฮ

คุณขวัญครับอันนี้เขาบริษัทอะไรนะฮะ

เขาบอกว่าฟาดกันไปจุกเลย

เงินติดกระเป๋าคนละ

ค่าบ้านเอาไปเพิ่มคนละ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท

มีค่ากะเวลาคุณเข้ากะอีกสองร้อยสิบบาท อืม

ขึ้นเงินเดือนให้อีก สี่เปอร์เซ็นต์

เขาผลประกอบการดีขนาดนั้นเลยใช่ไหม

เอาเป็นว่าคุณกดเครื่องคิดเลขกันไม่ทันเลยทีเดียว
ตกลงแล้วได้เท่าไหร่กันแน่ต่อคน
แต่เชื่อว่าพนักงานของที่นี่นะคะ

นี่เป็นโบนัสของพนักงานโรงงาน

เพราะหลายคนอยากจะรู้เหมือนคุณสองคน

หายเป็นปลิดทิ้งนะเขาบอกว่า
หลังจากที่สหภาพแรงงานมีการเจรจาต่อรองกับผู้บริหารโรงงานหลายรอบ
สรุปสุดท้ายก็เลยได้ผลเป็นที่น่าพอใจ
พนักงานก็เลยปรบมือเฮลั่นแบบนี้
ชาวเน็ตหนุ่มสาวโรงงานคนทำงานบริษัท
เข้าไปแสดงความยินดีบวกความอิจฉาเล็ก
ภาวนาขอให้บริษัทของตัวเองอัดฉีดโบนัสแบบนี้บ้าง
ปัง โอ้โห ขอรถดับเพลิงมาฉีดน้ำที่ตา

สามคนขอท่าฮิตหน่อยตอนนี้มันฮิตมากในติ๊กต๊อก

อันนี้เป็นไวรัลคนลงเสียงของบริษัทนี้เฮ้ยเขาดุดันจริง

คุณกริจโตนคุณกริจต้นใน
ให้โบนัสดุดันไม่เกรงใจใครเลย